คุณผู้ชมครับมาดูคดีใหญ่นะฮะ
ลูกตำรวจสารภาพไขควงแทงฆ่านักศึกษาฝากขังอดประกัน

เมื่อวานที่กองปราบเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมง
ในการสอบปากคำแยกเป็นรายบุคคล
เป็นรายตัวนะฮะสำหรับทั้ง สิบแปด คนที่ก่อเหตุในคดีนี้นะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็คุมตัวผู้ต้องหา
ที่ก่อเหตุใช้ไขควงแทงน้องปอนเสียชีวิต
คุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครทันที
ยังไม่นำไปทำแผนประกอบรับสาภาพช่วงนี้นะ
เพราะว่าเกรงจะไม่ปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวนายเดชาธรมูลมณี
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้ไขควงแทงศีรษะนายธิรพงศ์ทิตฐาน
หรือว่าน้องปอนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร
จนเสียชีวิตไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมนคร

ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างฝากขัง

ผู้ต้องหามีพฤติกรรมร้ายแรงอุกอาจไม่เกรงกฎหมาย
โดยผู้ต้องหาบุกรุกเข้าไปในเคหสถาน

อีกทั้งในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาก็รับสาภาพนะ
ว่าเป็นคนใช้อาวุธแทงทำร้ายจนถึงแก่ความตาย
ในชั้นนี้จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ

สารอนุญาตให้ประกันตัวในวงเงินคนละ เจ็ดแสน บาท
พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามไปข่มขู่พยาน
แล้วก็ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานคดีครับ
ก่อนหน้านี้บอกว่ามีผู้ที่ร่วมแก๊งทั้งหมด สิบแปด คน
เมื่อวานนี้ไปที่กองปราบ สิบหก คน
สิบสี่ คนได้รับการประกันตัว หนึ่ง คน

ส่วนอีกหนึ่งคนที่หายไปเป็นเยาวชน
เขาก็มีกระบวนการการดำเนินคดีของเขานะคะ

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรชะอำ

ก็นำสำนวนคดีพร้อมผู้ต้องหาทั้ง สิบหก คน
ส่งให้พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
โอนย้ายคดีมาตามที่ญาติผู้เสียชีวิตร้องขอ
เนื่องจากผู้ต้องหาเป็นลูกผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
เกรงจะไม่ได้รับความยุติธรรม
แล้วก็มีกลุ่มญาติและทนายความของผู้ต้องหา

แล้วก็เตรียมหลักทรัพย์เป็นเงิน ห้าแสนบาท
เพื่อขอประกันตัวในชั้นสอบสวนนะครับ
ขณะที่ตำรวจกองปราบปรามก็ได้แยกสอบปากคำ
โดยใช้พนักงานสอบสวนหนึ่งนายต่อผู้ต้องหาหนึ่งคน

เพื่อทำการสอบปากคำดูพฤติกรรมอย่างละเอียด

ใครเป็นผู้ก่อเหตุเป็นมือแทงไขควง
นี่สำคัญมาก นะครับ ใช่ ค่ะแล้วก็เรื่องของไขควงด้วย
อันนี้ต้องดูว่าเตรียมมาหรือว่าหยิบในด้านในที่เกิดเหตุนะคะ
มีผลต่อเรื่องของการแจ้งความนะคะ
ทนายความได้นำหลักฐานสำคัญมามอบ
ให้กับพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
หลักฐานที่เอามามอบให้เป็นคลิปเสียง
การพูดคุยระหว่างกลุ่มผู้ต้องหาด้วยกันเอง และอีกหนึ่งหลักฐานคือข้อความสนทนาผ่านสังคมโซเชียล เป็นการพูดคุยระหว่างทนายสงกรานต์กับหนึ่งในผู้ต้องหาที่
จะให้ข้อมูลข้อเท็จจริงในคดีนี้ โดยเชื่อว่าหลักฐานที่เอามามอบให้ตำรวจนะคะจะสามารถเอาผิดผู้ต้องหาทั้งหมดได้
เพราะว่าพฤติการเจตนาฆ่านี่ชัดเจน
เรื่องของการเดินเข้าไปเป็นกลุ่มในยามวิการ
บุกรุกเคหสถานของผู้อื่นด้วย

เป็นคนเดียวกันกับคนที่อัดคลิปสอดคล้องกันเลยครับ
เพราะวันเราจะมอบแล้วก็แล้วก็ให้ทางกองปราบเรียกเรียกตัวมาสอบ
แล้วก็วันนี้หรือหลังจากวันนี้ครับ ตัวผู้ต้องหาหญิงวันเกิดเหตุอยู่ในห้องนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ที่เขาแจ้งมาเนี่ยเขารู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แล้วก็ ส่วนในการสนทนามันจะมีชื่อเล่นที่คุยกัน
ด้านของพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เปิดเผยผลการสอบสวนที่มีการสอบปากคำนานกว่า ห้า ชั่วโมงนะครับ
โดยเปิดเผยว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาหนึ่งคนซึ่งเป็นลูกนายตำรวจ
ให้การรับสารภาพแล้วนะครับในข้อเท็จจริงที่ว่าเป็นผู้ลงมือใช้ไขควงแทงน้องปอนจนเสียชีวิตจริง
แต่ปฏิเสธในข้อกล่าวหาทั้งหมดโดยอ้างว่าเป็นการป้องกันตัว
เนื่องจากผู้เสียชีวิตรูปร่างใหญ่กว่าและเกิดการต่อสู้กัน
ซึ่งผู้ต้องหาได้เซ็นรับสาภาพแล้วแต่ไม่ยินยอมทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตรายนะครับ
ขณะเดียวกันจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดพบว่าเป็นบุตรหลานข้าราชการตำรวจหลายคน
และคำให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเกี่ยวกับมูลเหตุจูงใจว่าเคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อน
และให้การสอดคล้องกันกับพยานหลักฐานและภาพจากกล้องวงจรปิด
รวมถึงยังให้การพาดพิงถึงบุคคลอื่นอีกหลายคน
ตำรวจบอกว่าน่าจะมีอีกประมาณสามคนที่ไม่ถูกดำเนินคดี
หนึ่งในกลุ่มนี้ทราบว่าเป็นหลานของนักการเมืองท้องถิ่น
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เนื่องจากพฤติการพบว่าอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุพอสมควร
เรื่องนี้มีการสั่งการหากพบเกี่ยวข้องจะดำเนินคดีทันทีครับ
นอกจากนี้นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยังยอมรับว่าคำให้การของผู้ต้องหามีความแตกต่าง
คำให้การเดิมที่ให้การไว้ที่สถานีตำรวจภูทรชะอำจังหวัดเพชรบุรี
เนื่องจากผู้ต้องหาอ้างว่าไม่กล้าให้การ

และต้องการมาต่อสู้คดีที่ศาลที่กรุงเทพมหานครแทนนะครับ
ส่วนเมื่อวานคุณแม่ของน้องปอนเขาก็บอกว่า
ก็ถือว่าดีใจระดับหนึ่งนะครับตรงที่ตำรวจทำงานเต็มที่
และอีกอย่างหนึ่งหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหารับสาภาพ
ว่าเป็นคนลงมือใช้ไขควงแทงน้องปอนจนเสียชีวิต